คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งพื้นที่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็คือที่อำเภอเสนานะครับ ถ้าหากว่าระดับน้ำในแม่น้ำน้อยเนี่ย
เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องอีกสัก สี่ถึงห้า วันท่วมแน่ๆครับ
ตำบลหัวเวียงจะเดือดร้อนอย่างหนักน้ำจะท่วมเข้าขั้นวิกฤตนะครับ
ตอนนี้บอกประชาชนแล้วว่าทยอยขนย้ายสิ่งของขึ้นไปไว้ในที่สูง
ติดตามสถานการณ์ล่าสุดนี้พร้อมกันกับคุณพัชรพลลั่นทมเหลืองรายงานสดจากพื้นที่
อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ด้านหลังของผมนะครับ
ก่อนหน้านี้เคยเป็นถนนที่ชาวบ้านใช้สัญจรภายในหมู่บ้านนะครับแต่หลังจากเกิดน้ำท่วม
น้ำลึกเกือบสองเมตรชาวบ้านต้องสัญจรทางเรือเพียงอย่างเดียว
ขณะนี้ทางเทศบาลตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ได้เตรียมจุดอพยพหากน้ำท่วมสูงเข้าบ้านเรือนประชาชน ส่วนประชาชนที่ไม่สามารถออกจากบ้านได้นะครับ
ก็ได้แต่รอความหวังว่าวันไหนน้ำจะลดลงเสียที
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเฝ้าระวังระดับน้ำในพื้นที่ตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตลอดทั้งวันพบว่าน้ำจากเขื่อนเจ้าพญาส่งผลทำให้น้ำที่เคยท่วมบ้านเรือนประชาชน
เพิ่มสูงขึ้นอีกกว่า ยี่สิบ เซนติเมตร และหากน้ำยังขึ้นอยู่ในระดับนี้
วันละ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร อีก สี่ถึงห้า วัน
คงท่วมบ้านเรือนของประชาชนเรียกได้ว่าต้องเฝ้าระวังขั้นวิกฤต
พร้อมแจ้งเตือนประชาชนติดตามข่าวสารน้ำท่วมครั้งนี้อย่างใกล้ชิด
นายธเนศสนธินายกเทศมนตรีตำบลหัวเวียงบอกว่า
พื้นที่ประสบอุทธกภัยภายในชุมชนแห่งนี้อยู่ติดกับริมแม่น้ำน้อย
ซึ่งเป็นพื้นที่รุ่มต่ำที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หากน้ำท่วมสูงขึ้นจริงจนชาวบ้านไม่สามารถอยู่อาศัยภายในบ้านได้
ทางเทศบาลก็ได้เตรียมจุดอพยพไว้ให้ชาวบ้านเรียบร้อยแล้ว นะครับ
เตรียมจุดอพยพสำหรับบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมและไม่มีที่อยู่อาศัย
พี่น้องอยู่อาศัยในบ้านเรือนไม่ได้เราก็มีจุดอบพยพตามชุมชนต่าง
ซึ่งถ้าเปิดนะครับ เปิดผันน้ำเข้าไปก็จะแบ่งเบาน้ำทำให้ระดับน้ำไม่ขึ้นสูงนะครับ
ตอนนี้ก็รอรอการระบายน้ำของชนประธานอยู่ซึ่งก็ได้พูดคุยกันแล้วครับ
ได้พูดคุยแล้วก็ตกลงนะครับว่าตกลงกับเกษตรกรที่ชาวนาที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวพืชผลด้วยว่า
ในสิ้นเดือนกันยานี้นะครับชาวนาจะต้องรีบเก็บเกี่ยวพืชผลให้แล้วเสร็จ
เพื่อที่จะผันน้ำเนี่ยนะครับแบ่งน้ำตัวนี้เข้าไปก้อนนี้เข้าไปครับ
นางวิลาวันการสมรสที่ป่วยเป็นอัมพาตไม่สามารถออกจากบ้านไปไหนได้
ตอนนี้เธอเริ่มรู้สึกกลัวว่าหากน้ำขึ้นมาจนถึงพื้นบ้านแล้วครอบครัวของเธอจะทำอย่างไร
เนื่องจากมีทั้งผู้พิการและผู้สูงอายุ จึงอยากให้ภาครัฐเร่งปล่อยน้ำระบายลงสู่แก้มลิงโดยเร็ว
คุณป้าครับไม่ได้ออกไปไหนเลยเหรอครับ
ไปไม่ได้ค่ะเพราะเดินไม่ได้เป็นอมภาษณ์
แต่ป้าเดินไม่เท้าอยู่บนบ้านได้
ไม่ได้ไปไหนเลย

เจออย่างนี้บ่อยไหมครับ ก็มีปีห้าสี่แต่นั้นยังดีๆอยู่
แต่นี่ว่าเดินไม่ได้ ก็กลัวค่ะ กลัวอะไรครับ?
กลัวว่าตัวเองเดินแล้วเดี๋ยวจะลื่นอะไรอย่างเงี้ยกลัวน้ำท่วมบ้าน
นั่นคือความรู้สึกของชาวบ้านที่ประสบภัยน้ำท่วมมานานกว่าสิบวัน
ลำบากทั้งการอยู่อาศัยทั้งการเดินทาง
พรุ่งนี้ต้องติดตามดูว่ามวลน้ำจะปรับเปลี่ยนมากน้อยเพียงใด
นั่นคือสถานการณ์น้ำล่าสุดนะครับรวมไปถึงความทุกข์ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่นี่
พัชรพลลั่นทมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ